เตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
พรุ่งนี้ก็มีคิวที่จะลงแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย
รุ่นยูยี่สิบสาม รอบสุดท้ายนัดแรกนะคะลงประเดิมสนาม
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะก็มีการเรียกประชุมผู้จัดการทีม
เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎการผ่านเข้าสู่รอบต่อ

ญี่ปุ่นเกาหลีเหนือและก็ปาเลนสไตน์
โดยถ้าเกิดว่าการแข่งขันออกมานะคะและมีสองทีมในกลุ่มที่คะแนนเท่ากัน
หลังจากนั้นถ้ายังเท่ากันอีกนะคะก็จะให้ไปดูที่ประตูได้เสีย
ถ้าทุกอย่างเท่ากันหมดและเป็นทีมที่เจอกันในเกมสุดท้ายนะคะ
ก็จะให้ตัดสินด้วยการดวนจุดโทษแต่ถ้าหากว่าไม่ได้เจอกันในเกมสุดท้าย
ก็จะตัดสินจากจำนวนใบเหลืองและก็ใบแดงที่ได้รับมาค่ะ
หากยังเท่ากันหมดอยู่นะคะในทุกกรณีจะให้จับสลากหาตัวแทนผ่านเข้าสู่รอบต่อไปค่ะ
โดยก็จะนำเอาสองทีมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะคะ
โดยตัวแทนของทีมชาติไทยก็แจ้งกับฝ่ายจัดการแข่งขันด้วยนะคะว่า
จะมีกองเชียร์ชาวไทยที่เข้าไปเชียร์นักเตะทีมชาติไทยประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ คน
โดยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้ประสานงานเรื่องบัตรเข้าชมการแข่งขันให้แล้วค่ะ
มาดูโปรแกรมการแข่งขันกันบ้างนะคะ
ก็จะประเดิมการแข่งขันนัดแรกในวันพรุ่งนี้นะคะ
เวลา สิบห้า นาฬิกานะคะตามเวลาประเทศไทย
ส่วนนัดที่สองค่ะวันที่สิบสามมกราคมพบกับญี่ปุ่น
และนัดสุดท้ายนะคะ สิบหก มกราคมเจอกับปาเลนสไตน์
โดยจะสวมเสื้อสีน้ำเงินทุกนัดที่ลงการแข่งขันค่ะ